กรณีการเสียชีวิตของนิติกรสาวที่ศาลจังหวัดเวียงสะ
ในที่สุดครับแฟนนุ่มถูกเค้นสอบจนสารภาพว่า
เขานั่นแหละเป็นคนลงมือฆ่าแต่เขาบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ
สาเหตุที่ต้องฆ่าแฟนสาวก็เพราะว่าฝ่ายหญิงนั้นตีตัวออกห่าง
ตำรวจนำตัวเขาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
แน่นอนครับอารมณ์ของญาติญาติเป็นแบบนี้แหละฮะ
เลยนะอย่างนี้ดิไปนะ ไปนะแม่ ผมตั้งใจว่ามันนี่ก็ไม่ได้ว่าเยอะไม่
ใจเย็น
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ ญาติเอ่ยเพื่อนสนิทกว่าสิบคน
ของนางสาวออนอุมาศักกุณา ผู้เสียชีวิตเนี่ย
หวังจะเข้าไปลุมประชาธรรมนายวัญชัยหมัดหมีนอายุสามสิบปีผู้ต้องหา
ที่ยอมรับว่าเป็นคนล็อกคอนางสาวออนุมาจนเสียชีวิต
แล้วก็ยังจัดฉากว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเอาผ้าขนหนูมาผูกคอฆ่าตัวตายเองในบ้านพัก
คดีนี้ต้องชื่นชมตำรวจนะคะเพราะว่าตอนแรกเนี่ย
หลายคนคิดว่าเป็นการฆ่าตัวตายแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะ
คือมันมีอะไรพิรุธหลายอย่างนะ
คือถึงแม้คนตายจะพูดไม่ได้แต่ศพพูดได้
ศพบอกทุกอย่างว่าเธอไม่ได้ฆ่าตัวตาย ใช่
ผู้ชายเสื้อสีน้ำตาลที่คุณผู้ชมเห็นยืนเกาะท้ายกระบะร้องไห้ดิ้นอยู่ในคืน
นายวสันสกุณาพี่ชายของผู้เสียชีวิตพูดออกมาว่า
ทำร้ายน้องสาวเขาทำไมขอดูหน้ามาหน่อยเจ้าหน้าที่ใจร้าย
คือประมาณว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องดึงตัวเอาไว้ไงฮะ
คดีนี้พลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พูดถึงพฤติการของคนร้ายแบบนี้ฮะ
บอกว่านายวัญชัยเนี่ยอ้างว่าคบหาดูใจกับนางสาวออนอูมาผู้ตายมากว่า สองสาม ปีแล้ว
คุณผู้ชมครับแต่ประเด็นนี้เรื่องนี้เนี่ยครอบครัวยืนยันว่าไม่จริง
ระยะหลังนะครับผู้ตายเนี่ยพยายามตีตัวออกห่าง
สุดท้ายก็บอกเลิกกับเขาก็คือนายวัญชัย
ทำให้นายวัญชัยเขาบอกว่าเสียใจร้องไห้อยู่สองสามสัปดาห์ได้
วันเกิดเหตุนายวัญชัยเนี่ยพยายามโทรหา
แต่นางสาวออนอุมาไม่รับสายจึงขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ
ออกจากห้องเช่าในอำเภอเมืองมาหาผู้ตายที่บ้านพักระยะทางเนี่ย
ประมาณเจ็ดสิบกิโลเมตรได้ หวังจะไปขอคืนดี
พอไปถึงก็ไปเคาะประตูห้องอยู่นานแต่ผู้ตายไม่เปิดครับ
นายวัญชัยก็พยายามงัดบานเกร็ดนะฮะเพื่อจะเปิดประตู
แต่ก็ติดเหล็กดัดอีกอะคราวนี้เคาะประตูต่อปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง
จนนางสาวออนอูมาเนี่ยยอมเปิดให้ พอเข้าไปในห้องได้ครับคุณผู้ชมครับ
น้องทั้งสองท่านฮะ นายวันชัยเนี่ยเข้าไปนั่งที่โซฟาส่วนผู้ตายก็ยืนอยู่ที่โต๊ะทำงาน
จังหวะขณะที่ผู้ตายจะเดินหันหลังเนี่ยครับวันชัยเข้าไปเอาแขนรัดคอ
แล้วรัดอยู่แน่นอยู่นานตั้งห้านาทีอะ นี่แหละฮะ โอ้
จนฝ่ายหญิงเสียชีวิตไปแล้วหลังจากนั้นวันชัยก็ยังอำพลางว่า
เป็นการผูกคอกับเก้าอี้นะฮะผูกคอตายกับเก้าอี้
ส่วนปืนของผู้ตายที่หายไปนะครับเป็นปืนในโครงการข้าราชการศาล
ที่นางสาวออนอุมาใช้สิทธิซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
นายวัญชัยก็หยิบไปด้วยอ้างว่านะฮะชอบแล้วก็เอาไป ใส่กล่องไอติมฝังดินเอาไว้ในพื้นที่อำเภอท่าชนะใกล้บ้าน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีพยายามสอบถามถึงเหตุจูงใจนายวันชัยตอบเพียงว่าไม่ได้ตั้งใจฮะ
ในชั้นสอบสวนนะครับคุณผู้ชมครับที่นายวัญชัยเคยถูกเชิญมา
เดี๋ยวฟังเสียงตอนนั้นหน่อยนะฮะ ผมไม่ได้เจตนาจะไปฆ่าเขาครับคืนนั้น เราได้วางแผน
เอามาดูในชั้นสอบสวนคุณผู้ชมฟังดูแล้วรู้สึกยังไง

เขาบอกว่าเขาคบหากับผู้ตายเนี่ยนะครับ
จนกระทั่งเขารู้สึกจริงจัง
ไปเลิกคบคนอื่นอยู่หมดเลยที่คบกันสี่ห้าคน

ผู้ตายกับนายวัญชัยผู้ต้องหา
คือทั้งคู่เนี่ยต้องยอมรับนะคะในสุราธานีเนี่ยเขาเป็นดาวติ๊กต๊อกที่นั่น เขาบอกยอ
จริงแล้วเนี่ยจากการให้การแล้วก็หลักฐานต่างเนี่ยมันสามารถเอาผิดได้ข้อหาคือฆ่าโดยตรายตรองไว้ก่อนเลยนะครับเพราะพฤติการเนี่ยคือมันใช่เลยถ้าเกิดว่าหาหลักฐานเพิ่มเติบอีกสักนิดนึงอาจจะมีการเปลี่ยนนะครับข้อหาแต่ว่าจากการที่เขาอ้าวเขาครบกันมาสองสามปีเนี่ยเขาพูดฝ่ายเดียวนะเพรา
เพราะว่าคนตายพูดไม่ได้ เขาอาจจะแค่ตามเพื่อมาขอคบหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน นะฮะ ใช่ อ่า